ติดตามความพร้อมของทีมในศึกโตต้าไทยลีกซึ่งเป็นลีกสูงสุดนะครับ

พร้อมที่จะเปลี่ยนบทบาทของตัวเองแล้วก็จัดเต็มเรื่องของกรณีที่มีการตกชั้น ห้า ทีมในซีซั่นนี้
ผมเองก็ไม่ยอมไม่ยอมให้ทีมนี้มันที่มีที่ผมสร้างมาเองเนี่ยต้องต้องกลับไปจุดเดิม
ไม่ต้องห่วงเตี้ยตัดสินใจได้
คือออกมายอมรับแล้วแหละว่าผลงานไม่ดีนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ดีก็ให้เวลาตัวเอง
สุดสัปดาห์นี้ครับต้องเจอกับทางชัยนาธคุณชนะ

ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าชายนาฏก็ยังไม่ชนะใครเช่นกัน
โดยบอกว่าที่ผ่านมาทีมได้ทดลองใช้ผู้เล่นคุณภาพไปแล้วแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
สุดสัปดาห์นี้ แอร์ฟอร์ส เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นหน้าใหม่ลงไปบ้าง

ครับโอ้โหนี่สู้เต็มที่นะนี่เปลี่ยนจนไม่รู้ว่าจะหาจุดตรงไหนแล้วนะ
ที่จะอาจจะโดนเปลี่ยนออกหรือว่าปรับเปลี่ยนตัวเอง
เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับสุดสัปดาห์นี้
มากกว่าทีมใหญ่เพราะว่าปีนี้ตกชั้นถึงห้าทีมนะ
ความผิดพลาดในการตัดสินเล็กน้อยเนี่ยมันส่งผลมหาศาล
ก็คือสำหรับทีมเล็กแน่นอนเงินก็น้อยกว่า
คือถ้ามองในมุมที่ดีนะมันก็ทำให้เกมฟุตบอลการตัดสินมันถูกต้องมากยิ่งขึ้น
แหมเรื่องตรงนี้ควรจะสมาคมควรจะมาซัพพอร์ตเรื่องค่าใช้จ่ายให้นั่นเองนะครับ
ไหนๆจะลงทุนกันแล้วก็เอาสิจะลองก็จะลงทุนไปเลยยาวๆไป
เพราะว่าฤดูการนี้เป็นฤดูการที่ผมบอกเลยนะว่ามันอาจจะมีผลเยอะมากกว่าที่คุณคิดก็ได้
เพราะว่าการตกชั้นห้าทีมมันมันบ้ามันระห่ำเกินเหตุ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเขาฝากไว้แล้วกันว่าผมผมก็เรียกร้องแบบนี้แหละ
ให้ก็ให้ไม่ให้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณเพราะคุณใหญ่กว่าอยู่แล้ว
แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่จะพัฒนาก็ทำให้มันเป็นรูปแบบเถอะ
อย่ากักแล้วให้รู้สึกว่าไอ้นั้นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้
ถามถามสิบแปดทีมทั้งหมดทุกทีมอยากได้หมดแหละ นะ
แต่มันไม่ค่อยมีคนพูดไงถามว่าจะจ่ายไหมไม่ใช่หน้าที่ของของทีมด้วย

ผมเพิ่มเติมนะมีสองทีมก่อนที่เป็นข่าวบอกว่าเมืองทองท่าเรือพร้อมจะจ่ายเงินเองไง
แต่ว่าหลายทีมก็คิดเห็นเหมือนโค้เตี้ยบอกว่าสมาคมควรจะดูแล
แล้วก็สมาคมก็ยังประกาศเหมือนเดิมว่า๑เมษายนนี้ใครอยากใช้ก็คงต้องออกเงินเอง
เอาล่ะต้องดูความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ